เมื่อหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะใครถูกลอตเตอรี่บ้างคะ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดทุกงวดนะคะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนนะคะ

ใช่แล้วก็มีสาวชาวกัมพูชานะคะฉันพูดผิดพูดว่าพม่ากัมพูชานะคะ
เธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบได้หกล้านบาท

สามีบอกว่าพอเห็นถูกรางวัลสลักหลังเป็นชื่อสามี
สามีเป็นคนไทย สามีเป็นคนไทย

คือเหตุผลที่โกรธคือคิดว่าเดี๋ยวสามีจะมาเอาไปอย่างนี้เหรอ
หรือเปล่าแต่สุดท้ายต้องบอกว่าเขารักกันนะคะ
สามีภรรยาเขาก็ตกลงกันได้ค่ะเขาก็ไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะดีกันแล้วนะคะ
นายภัยทูลทองแดงอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
นางหึ่นชองอายุ สามสิบแปด ปีภรรยาชาวกัมพูชาค่ะ
ไปทำบุญเลยเนี่ยค่ะถวายสังขทานที่วัดเนินพระตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
เพราะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์ ได้เงินหกล้านบาท
เจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนางหื่นเนี่ยบอกว่าก่อนหน้าวันหวยออกเนี่ยนะ
วันก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงค้าริมถนนราชบุรณะ ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง
แล้วก็เห็นเลขนี้ซ้อนกันอยู่บนแผงเนี่ยสามใบ ก็เลยซื้อเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หนึ่งใบ
พอวันที่หวยออกโอ้โหรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมากโอ้ซื้อมาใบเดียว
ก็รีบโทรศัพท์ไปบอกสามีสามีเป็นคนไทยทำงานอยู่โรงงานผลิตเครื่องบินบังคับ
ในจังหวัดระยองสามีกลับบ้านดูลอตเตอรี่
ก็สลักหลังชื่อตัวเองเลยเนี่ยชื่อนามสกุลหลังลอตเตอรี่
ก็สามีบอกว่าหวังดีก็เห็นข่าวลอตเตอรี่อะไรแบบนี้มันเยอะ เนี่ย อ๋อ กลัวหาย
แต่ภรรยาบอกไม่พอใจอะโกรธนะคะทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันหนักนะคะ
เพราะภรรยาบอกว่าก็ฉันซื้อ แล้วก็มีพาสปอร์ตใช้เป็นหลักฐานแสดงต่อเจ้าหน้าที่ไปขึ้นเงินได้อยู่แล้ว
ถึงจะเป็นคนต่างด้าวแต่ว่าก็มีหลักฐานทุกอย่าง

สองสามีพระยาก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองระยองนะคะ
แล้วก็ด้วยความไม่รู้ว่าด้วยความไม่ไว้ใจสามีหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่รู้นะคะ
หื่นก็ให้เจ้าหน้าที่ระบุในเอกสารบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าฉันซื้อนะภรรยาซื้อนะสามีไม่ได้ซื้อนะ
เนี่ยก็บันทึกเอาไว้เลยแล้วก็ไปขึ้นเงินกันที่กองสลากวันนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็จะเอาเงินทั้งหมดเข้าบัญชีธนาคารของภรรยานะคะ
ก็ตอนนั้นก็ เอ๊ะทำไมเขียนได้ยังไงยังไม่บอกหนูสักคำเลยว่าต้องเขียนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็โมโหเหมือนกัน โมโหว่า
ว่าทำไมไม่บอกหนูก่อนว่าต้องเขียนฉลากเขียนอะไรเนี่ยเขียนชื่อของเขาอะ
ทำไมไม่บอกหนูก่อน แกก็ลืมแกลืมบอกหนู
ตอนนั้นก็เออก็ไม่โกรธแล้วเขาบอกว่าเขาลืม
เหมือนว่าดีใจมากอย่างนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย
ดีใจมากทำอะไรไม่ถูกก็ลืมบอกภรรยาก่อนก็เซ็นชื่อตัวเองเอาไว้เลย
แต่นี่เขาจับมือจูงมือเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ค่ะตกลงกันได้แล้วค่ะ
ตัวสามีตัวนายภัยทูลนะคะก็บอกว่าหลังจากรู้ว่าภรรยาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยดีใจมากไง
ทำอะไรไม่ถูกจริงเห็นว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเขียนชื่อไว้ที่หลังลอตเตอรี่
เพราะว่าสามีภรรยาก็เหมือนคนคนเดียวกันเขาคิดแบบนี้นะคะ
แล้วเราก็เล่าข่าวบ่อยไงเราก็พูดบ่อยเหมือนกันเนอะ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่มาให้เซ็นชื่อไว้เลยอะไรแบบนี้

ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ

แต่กำลังคิดว่าจะไปจดทะเบียนสมรสกันดีกว่า
เพื่อหลักประกันความมั่นคงของครอบครัวค่ะ
ก็เลยเซ็นเลยไง ไม่ได้บอกเพราะผมคิดว่ามันไม่สำคัญแล้วว่าใครเซ็นเพราะผมเมียกันมัน อ๋อแต่ไม่ได้บอกทางภรรยา